ไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับ
ทักคนผิดนึกว่าเพื่อน

เหตุเกิดชั้นล่างหน้าลิฟต์ตึกเก้า

ตะบนบางเสาทงผู้บาดเจ็บคือนายสมชาย
ดาวใสอายุสามสิบเก้าปี
มีแผลถูกมีดฟันที่ศีรษะสองแผลนะครับ

กู้ภัยปฐมพยาบาลจากนั้นก็ประสานรถกู้ชีพ

ในที่เกิดเหตุพบว่ามีร่องรอยการต่อสู้
รอยคราบคราบเลือดที่พื้นนะครับ

และมีรอยหยดเลือดที่ทางเดินบันได

จากการสอบถามนางอิสริยา

บอกว่าสมชายที่เป็นสามี

ห้องพักชั้นห้าของตึกที่เกิดเหตุนี่แหละ

สี่ทุ่มครึ่งสามีบอกว่า
จะออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อนะ

ออกมาดูเอ้าสามีถูกทำร้าย

จากเจ้าหน้าที่ด้านนายสมชาย

ก่อนเกิดเหตุเดินออกไปรอลิฟท์ที่ชั้นห้า

ซึ่งตัวนายสมชายจำผิดคิดว่าเพื่อน

ใส่หลายครั้งจนล้มลงแล้วก็

ซึ่งในนั้นมีเงินสดอยู่จำนวนนึง

ประสงค์ต่อทรัพย์ล่ะครับส่วนสาเหตุที่แท้จริง

เดี๋ยวจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีครับ